เกมอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจประจำวันนี้ครับ การท่าเรือครับ
มีมากเลยครับสารวุธใจเพชร

จากนั้นราชนาวีสวนกลับครับวิภูชนะ
ทำชิ่งกับวีรพงษ์และลูกนี้ครับ
จบที่วิภูสนะเลยครับ
จ่ายขึ้นมาและยิงลูกนี้ครับไม่พลาดครับ

หลังจากนั้นครับจังหวะของการท่าเรือครับก็มีโอกาส
แล้วก็ทำได้ครับเลิศชายอิสราสุวิภากรครับ
ขึ้นมาโดยอนุกูลมินิครับ ก่อนที่จังหวะสุดท้ายนะครับ
บอลมาเข้าทางเลิศชายจ่อๆหน้าปากประตูเลย เกมหลังจากนั้นครับ
ทั้งคู่มีโอกาสบุกครับการท่าเรือเองก็มีโอกาสทำประตูเพิ่มครับ
ลูกนี้เลิศชายครับ ยังไม่ผ่านอมรชัย และสุดท้ายครับ
นี่เลยครับ ไปไม่ได้ครับ
มีโอกาสยิงครับ สุดท้ายไม่ผ่านสักที แล้วก็ ยังไม่ได้ครับ

จากนั้นการท่าเรือครับบุกขึ้นมาแล้วก็มาทำประตูนี้ได้ครับ
จากรัตติคุณโพลงหิรัน และมาลูกนี้ครับ
ไม่ผ่านครับ เคลียร์ออกไปได้ จากนั้นขึ้นเกมมาใหม่ครับ
โดยอรรถพลเผือกลาดพร้าวครับจบสกอร์นี้ได้สำเร็จครับ
นี่เลยครับ ความเด็ดขาดของการท่าเรือครับ
ราชนาวีเองก็ไม่ยอมแพ้นะครับเจษฎาชูเดชครับ
ไหลขึ้นหลังไปให้ณัฐวุฒิน้ำจันทร์ครับ ยิงจากในแดนหลังครับ
นี่ครับ แล้วคืนกลับมา ยิงเข้าไปครับ
หมดสิทธิ์ที่คณิสรและณัฐวุฒิขึ้นมาเรียบร้อยครับ มีโอกาสแล้วครับตอนนี้
ยิงไกลครับระยะถนัดของณัฐวุฒิเลยเลยครับ
และลูกนี้ครับลูกนี้ไม่ได้ครับสกัดออกไป
จากนั้นราชนาวีมาอีกครั้งหนึ่งครับวีรพงษ์ยิงก็ไม่ผ่านมือคณิสร
เจษดามาที่วิภูษณะยิงไม่ผ่าน บอลยังไม่พ้นอันตรายครับเคลียร์ไป
ท่าเรือขึ้นมาบ้าง วรินทร์จ่ายมาติดครับ
ราชนาวีมาก็ยังไม่ได้
จังหวะของการท่าเรือมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลูกนี้ครับโอ้โห
จบเลยครับ ถือว่าปิดกล่อง ราชนาวีได้เลยนะครับ

ของรัติคุณครับ จบเกมครับราชนาวีก็พ่ายให้การท่าเรือไป สี่ ประตูต่อ ห้า ครับ